ระวังนะคะ ระวังนะ ระวัง
ไม่ได้มันเก้าสิบเก้าล้าน มันติดมือมาแล้วเนี่ย โอเคไหมคะ
ของพี่เวียก็จะเป็นพญามังกร ของน้องก็จะเป็น พญาหงส์ค่ะ พญาหงส์
ซึ่งเขาเพิ่งพูดเมื่อกี้บอกว่าเขาเป็น หงส์เหนือมังกร

ก็ต้องยอมอะเนาะ ก็ต้องยอมเนาะก็ต้องยอมผม อะไรนะครับใช่
ใช่ครับ เออเราบินไม่ได้เราบินไม่ได้

ก็สวยงามอลังการมากๆค่ะ แล้วก็มากับเครื่องเพชรด้วยค่ะ เก้าสิบเก้า ล้านค่ะ รู้สึกว่าแบบ โอ้โห ต้องเชิดหน้าอยู่ตลอดเวลา เดินเดินเดิน

จากโชว์ตะกี้ค่ะเป็นไงบ้างคะต้อง

แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครที่อยากจะดูโชว์แบบนี้นะคะ

ถือเป็นงานคู่งานแรกของปีเลยนะคะ

ม แถมไปเดินวาเลนไทน์ด้วยอะไป เอาให้คุ้ม ฮะ ก็
ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับแล้วก็เป็น เป็นช่วงเวลาที่ว่างตรงกันพอดีครับ
เพื่อนรอบข้างหรือว่าคนที่อยู่รอบตัวส่วนใหญ่ก็จะมีเชื้อสายจีน
แล้วก็เป็นเทศกาลที่เพื่อนๆคนจีนจะชอบมาก
เราก็จะแบบเออมีโอกาสได้ได้
หลายครั้งด้วยนะที่ที่พี่เวียมีโอกาสได้มาแบบ
เฉลิมฉลองในช่วงแบบ Chinese New Year หลาย ๆ ครั้งที่แบบมีโอกาสครับ

นะครับแล้วก็ได้แต่งตัวสวยงามมากดูดี
เลยครับว่าจะไปติด
ไปทริปหรือว่าถ่ายละครหรือทำงานหรือเปล่า
ต้องถ่ายอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าถ้าอีเวนต์ก็ยังไม่แน่ใจ ครับ
แล้ว plan เที่ยวล่ะคะวาเลนไทน์ แผนเที่
ช่วงเดือนกุมภาก็เป็นช่วงเดือน เดือน สั้นๆ ใช่ครับ ก็ ทำงาน ทำงานไป ไม่เป็นไรครับ ว่างไม่ ตรงกัน เลย ก็ อดฉลองแน่วาเลนไทน์นี้

จริงหรือเปล่า
หวาน ทุกวันอยู่ แล้วหวานทุกวัน ใช่ ไหมสำหรับ เราหวาน

โยงโยง ยอม เอออะ หวานอย่างถ่ายรูปเบอร์ว่าเบอร์เบอร์หน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เป็นไงคะ ครับ

ไม่ได้ครับ ก็ จะต้องแบบ เบลอร์ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีครับ มีประโยคต่อท้ายไหมคะ
ไม่มีเพราะว่ามุกนั้นเก่าแล้ว

ส่วนเหตุผลที่ถ่ายเบอร์ก็ไม่มีเช่นกัน

แล้วพี่แบงค์แคปชั่นแต่ละแคปชั่นนี่มันคิดมาเนี่ยคือแบบเราคิดนานไหมแบบกับความหวานเวลาเราจะลงแต่ละ
คือจะบอกทริค ทุกคนนะครับ

ก็จะแบบคิดนะตอนนั้นนะมั่วๆไปแล้วเถอะ

มีความหมายหลายอย่างในประโยคเดียวจนงงไปหมด

เขียนอะไรอะจะสื่อสารต้องการสื่อสารอะไรอะไรอย่างเงี้ยจะสื่อสารอะไร ใช่ไหม
ก็ไม่หรอกครับ ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับ ไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีสาระขนาดนั้น
โอ้ยโอ้ยจริงจังอะ เหมือนแบบ

ได้รับคำถามที่โอเคแล้วนะ เออ

คือความจริงแล้วแบบว่าก็มี
เหมือนอาจจะมีไป meeting
หรือว่าไปมีงานที่ประเทศจีน

อาจจะสื่อสารกับแฟนๆชาวจีนได้ด้วยค่ะ
คิดว่ามีค่ะ ปีนี้ เบลล่ากำลังจะไปบริจา

พี่เวียว่างตรงกับเบลล่าไหมคะ

ก็คือเตรียมตัวค่อนข้างจะนี่แล้วค่ะ แต่ว่ารอแค่คิวของเบลเนี่ยแหละ
ค่ะ เพราะว่าทางโรงเรียนก็พร้อมอยู่แล้วค่ะอืม
ช่วงนี้ยิ่งฝุ่นเยอะด้วยอะไรเงี้ยก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ย
ถ้าแบบ ทำงานที่มันหนักๆบางทีอาจจะแบบเหนื่อยกายแล้ว
เครียดถึงสมองอะไรเงี้ยมันก็อาจจะป่วยได้
ผมเคยเป็นนะแบบพวกแบบ ปวดท้องแล้วไม่มีสาเหตุ
เกิดจากความเครียดที่แบบจำบทไม่ได้อะไร
หรือว่า บทที่แบบหนักๆเกินไปบางทีก็แบบกลับมาคิดมาก
แล้วก็จนแบบบางทีก็พักผ่อนน้อยแล้ว ก็เป็นไปได้ครับ
ก็บอกเขาแค่ว่า ก็พักผ่อนเยอะ
เยอะแค่นั้นเอง มีดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมมีอะไรบำรุงไหมอะไรอย่างงี้โอ้
วิตามินใช่ไหม เนี่ยสายวิตามินคนนี้เลย

คือความจริงค่ะของเบลเป็นเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนค่ะ
เป็นฮอร์โมนความเครียดซึ่งก็คือเหมือนก็ต้องดูแลตัวเองนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าคือเรื่องของการดูแลสุขภาพ
หรือว่าการพักผ่อนการทานอะไรอย่างเงี้ย
จะไม่ค่อยเกี่ยวกันสักเท่าไหร่ค่ะ
มันจะเป็นในเรื่องของฮอร์โมนซะมากกว่า ตอนนี้
ตอนนี้นัดคุณหมออยู่ค่ะยังไม่ได้คิวค่ะ
เดี๋ยวจะไปอัปเดตเร็วๆนี้ คือต้องเช็คเรื่อยๆหรือยังไงคะ ใช่

สำหรับตัวเบลเบลยังทำงานได้เท่าเดิมอยู่ค่ะ
ก็คือทำงานหนักได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าถ้าเป็นงานที่มีภาวะความเครียด
ก็คือเป็นวันที่น่าจะค่าฝุ่นสูงค่ะแล้วเบลอะลืมพกหน้ากากออกมาด้วย
แล้วเบลคือต้องไปทำงานค่ะ ก็บนรถเนี่ยแหละ
แต่ว่าก็เราก็คิดว่าอยู่บนรถแล้วเราน่าจะไม่เป็นอะไรมาก
แต่ว่าสุดท้ายก็คือเหมือนเสียงแห้งแล้วก็เหมือนจมูกบี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าคือก็เป็นอยู่ไม่นานค่ะ เสร็จก็ทำงานได้อยู่
อืม ตอนนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเบื้องต้นใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเบลว่านะคะคือผลกระทบของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน
แล้วแต่ภูมิของแต่ละคนด้วยอย่างของเบลเบลก็เป็นไม่นานค่ะเบลก็หาย
ค่ะ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนป้องกันเอาไว้ก่อนดูแลตัวเอง
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับหุ่น ไม่ทน
ดีสิ ของรักของชอบ เออ เออแล้วเราจะ

เพราะเนี่ยผ้าบัฟก็ช่วยในประมาณสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว

ยังยังยังได้ปกติ

ควรทำอะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น

ยอะนะครับผม จะขายเลยขายร้านร้านอยู่ไหนคะร้านอยู่ไหน ใช่ครับรังสิตครับผม หัวเราะ เบลเตือนตลอดเลยค่ะว่า
เอาหน้ากากไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนบาง ครับ
เปล่าค่ะ เริ่มเมื่อยแล้ว ขอบคุณค่ะ เริ่มเมื่อย เพิ่ง เริ่มเริ่มดึงไหลลงมาเริ่มปวด เฮ้ยมีสองข้าง symmetry เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เหน็บไม่อยู่